ร่วมชนหรือถูกชนอ่า
คือชนกันหรือว่าถูกชนอย่างนี้ค่ะ
มันสามารถบอกได้โดยร่องรอยไหมคะ บอกได้ครับ

ผมจริงก็ถ่ายรูปเก็บไว้เก็บไว้เยอะมาก
บังเอิญว่ารูปนี้ผมคิดว่าอธิบายได้ดีพอสมควรนะครับ
ก็จะเป็นรูปตอนที่ผมอยู่ ตรวจ

ที่หน้างานก็คือเอารถทั้งสองคันเนี่ยมาดูร่องรอยรอบคันเลยว่าเขาเฉียวชนกันยังไง
มีร่องรอยตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็ร่องรอยร่องรอยตรงไหนเนี่ยที่เข้ากันได้บ้าง อืม
เป็นไปได้ไหมที่จะมีการชนแบบรถ จักรยานยนต์มาแบบเฉียงเฉียงมาตัดหน้าเป็นไปได้ไหมอย่างเงี้ย
หรือว่าจะชนกันแบบตรงเท่านั้น
ถ้ารอยที่มีลักษณะตัดหน้าเนี่ยลักษณะมันก็ต้องมีร่องรอยที่บ่งบอกว่าชนทางด้านข้างมากกว่าด้านท้าย
ลักษณะอะไรประมาณนี้แต่ว่า ร่องรอยที่เกิดขึ้นไม่มีไม่มีรอยเฉียวชนจากทางด้านข้างนะครับ
ก็มีแต่รอยเฉียวชนที่ จากทางด้านท้ายของรถจักรยานยนต์เท่านั้น
เรียนขออนุญาตถามแทรกนะคะคือลักษณะเข้าประกบของรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้เนี่ยคือ
เรียนลองแก้ต่างก่อนสมมติฉันลองแก้ต่างว่าถ้ารถมอเตอร์ไซค์มาเร็ว แบบปาดหน้าแล้วจังหวะที่เข้าชนคือจังหวะที่ตั้งลำได้พอดีกับรถยนต์เลยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไหมคะสารวัตรเดี๋ยวลองแก้ต่างแทนรถยนต์นะอ่าว่าคือสมมุติ รถมอเตอร์ไซค์ปาด นะคะแล้วเข้ามาพอดีเลยอะจน
ทำให้ไม่เห็นว่าเป็นลักษณะการปาดเขาอะมันจะเกิดขึ้นได้ไหมคะหรือเปอร์เซ็นต์การเกิดมันเป็นไปได้แค่ไหนคะ คือถ้าตั้งลำได้แล้วเนี่ยเรามาชนเนี่ยก็เขาก็ไม่เรียกว่าการปาดเลยครับการปาดก็คือการที่เปลี่ยนช่องทางมาโดยที่ โดยโดยที่คนที่มาชนเนี่ยตั้งตัวไม่ทัน
อ่าซึ่งอะงั้นเอาใหม่ คือลักษณะความเร็วค่ะ สมมุติว่าถ้ารถมอเตอร์ไซค์ ปาดจริงสมมติรถมอเตอร์ไซค์ปาดจริงเนี่ยนะคะแล้วรถยนต์ด้านหลัง จริงๆแล้วไม่ได้มาเร็ว มันจะเกิดเหตุขนาดนี้ได้ไหมคะ
รถด้านหลังไม่ได้มาเร็ว
ฉันพยายามจะแก้ต่างให้รถยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะว่าโดนปาดไหมกับสองคือว่ามาเร็วหรือเปล่า
สมมุติดิฉันก็เลยสมมุติโดยแก้ต่างแบบฟังความเหมือนอิงเอาใจเข้ากับทางรถยนต์ว่าเขาโดนปาด อ่าแล้วเขาไม่ได้มาเร็วด้วยนะ
คำประเด็นที่ว่ามาเร็วหรือไม่มาเร็วเนี่ย ก็ได้มีการพิสูจน์เหมือนกันนะครับ โดยใช้ ก่อนที่จะถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณประมาณร้อยเมตรนะครับต้องขออภัยที่จำตัวเลขไม่ได้เป๊ะนะครับเพราะว่า ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะมัน
มีกล้องวงจรปิดอยู่เหมือนกันครับมีกล้องวงจรปิดที่เห็นรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยคันทั้งสองคันเลยเนี่ยผ่าน แล้วก็กล้องวงจรปิดมันก็คำนวณอัตราเร็วได้นะครับก็คือก็จากนิยามอัตราเร็วก็คือระยะทางหารด้วยเวลาใช่ไหมครับระยะทางเราก็สามารถดูที่ที่เกิดเหตุได้ กล้องวงจรปิดก็ทำให้เราได้ทราบเวลาไดค่ะ้แล้วก็สามารถคำนวณหาอัตราเร็วได้ ดังนั้นประเด็นเรื่องที่ว่ามาช้าเนี่ย ก็ที่คุณจอมขวัญถาม อืม
ก็จะตัดไปได้ คือ สารวัตรกำลังจะบอกว่าข้อสรุปจากการพิสูจน์โดยกล้องวงจรปิดแล้วคำนวณในทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยกำลังจะบอกว่ารถ มาเร็ว เรียนสรุปถูกไหมคะเวลาเราบอกว่ารถมาเร็วเนี่ยหมายถึงรถทั้งสองคันมาเร็วหรือรถ รถคันใดคันหนึ่งมาเร็วคะ ถูกครับ ถูกครับ รถคันที่ชนเขาครับ รถยนต์

หรือเขาเร็วหรือเขาปกติคือตัวรถมอเตอร์ไซค์เราต้องบอกในการพิสูจน์หลักฐานไหมคะสารวัตร ไม่ไม่ได้บอกครับตัวที่ที่ผม ได้ออกรายงานตัวพิสูจน์ไปเนี่ยก็คือมาจากคำถามของพนักงานสอบสวนที่ถามมา พนักงานสอบสวนก็ถามความเร็วของรถ รถยนต์เนี่ยว่าว่าเร็วเท่าไหร่ ซึ่ง ในช่วงนั้นเนี่ยก็คือมันไม่ อ่าอ่า อ่า
เด็นของเรื่องประมาทร่วมเลยนะครับประเด็นก็มีอันเดียวว่า คน ก็คือตั้งข้อหาเฉพาะคนคุณบอสอยู่วิทยา ค่ะก็คือคนขับรถยนต์ขับเร็วเรียนสรุปถูกไหมคะจากการพิสูจน์หลักฐานตอนนั้น เพราะฉะนั้นไม่เข้าประมาทร่วมณตอนนั้นที่สารวัตรเป็น ผู้ที่พิสูจน์หนึ่งในทีมพิสูจน์หลักฐานตอนนั้นไม่มีประเด็นนี้ ถูกครับถูก คนคนที่ตั้งข้อหาเนี่ยคือพนักงานสอบสวนนะครับ ส่วนของผมเนี่ยก็คือ อ่า

เหตุขึ้นมานะครับ ในส่วนของทางสารวัตรเองเนี่ยน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เข้าไปตรวจพิสูจน์ในสถานที่ดูวัตถุพยานดูร่องรอยดูสภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น และก็สรุปว่าวัตถุพยานเนี่ยมันบ่งชี้อะไรได้บ้าง แต่ในแง่ของความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนที่จะชี้ว่าตั้งข้อหาอะไรที่สารวัตรพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเขาจะดูจากวัตถุ
ของพนักงานพิสูจน์หลักฐาน ใช่ครับเพราะเพราะทางสารวัตรพอเก็บ
พยานหลักฐานเสร็จปุ๊บเนี่ยมันบ่งชี้อะไรไปบ้าง

ถ้าถ้าดูเฉพาะวัตถุพยานว่ารถเสียหายตรงไหนอย่างไรเนี่ย
มันก็จะอธิบายได้ลักษณะหนึ่ง

เอาตัวรถเนี่ยมาวางประกบลักษณะบาดแผลของของรถที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ถุพยานมันบ่งชี้ว่าลักษณะการกระแทกเนี่ยมันเป็นการที่
นะครับมันไม่ได้เกิดจากการปาดหน้าจากที่วิ่ง
ค่อนค่อนข้างจะจะตรงๆเลยนะครับ ครับ
รถจักรยานยนต์ไม่ได้เบนทางไหนทางหนึ่งเลย
คือถ้าถ้าเบนเนี่ยก็จะมีร่องรอยบอกว่า

ทีนี้จากจากวัตถุพยานตรงนี้ถ้าผมคิดต่อนะครับว่า
รถไปชนท้ายกันแบบนี้คำถามที่ที่ถามต่อก็คือ
มันชนกันในช่องจราจรช่องไหนเลนไหนเป็นเลนของใคร
ถ้าสมมติว่าคันข้างหน้าไปขวางทางช่องจราจรของคนอื่นเขาอยู่

แปลว่าคันหน้าก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้คันหลังนี่ไปชน
แต่ถ้าคุณอยู่ในช่องด้านที่
ในช่องของรถจักรยานยนต์ที่วิ่งอยู่ปกติ
รถยนต์ที่วิ่งมาเนี่ย มันก็จะไม่เฉียวชน
แล้วใครไปชนกันได้อย่างไรเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงที่ประกอบอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมา อ๋อ
ซึ่งในส่วนที่สารวัตรสรุปไปค่ะอาจารย์ขอสั้นๆเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อ